ต่อขอเคลียร์จบคดีอยู่เลย

ที่สุดค่ะ เขาโทรเขาโทรมาว่าแม่เออป้าปาน มาตรงที่ตลาดหน่อยพอเราไปถึง
ทำไมล่ะแคทเราก็ว่าทำไมล่ะแคท เออ

ไปที่ร้านกาแฟ

สามคน นี้

เราไม่รู้นะจ๊ะต้องไปปรึกษาพี่น้องเราก่อนเพราะเราไม่รู้ถ้าพี่
ใช่ ใช่น้องให้น้องให้กันอย่างนี้ ให้การอย่างนี้
เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราต้องไปคุยกับพี่น้องเราก่อน
ว่ายังไงเพราะเราไม่เอาเรากลัวตำรวจจับ
พอได้ข้อมูลแบบนี้นะคะทนายรณรงค์เองก็บอกว่า
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานการวิ่งเต้นพวกนี้ให้ตำรวจให้หมดเลย

การที่มีคนมาวิ่งเต้นในกระบวนการยุติธรรม
พยายามให้เด็กไปให้การเท็จหรือกลับคำให้การในศาล
จะให้ทางตำรวจสอบเพิ่มเติมด้วย

จะได้มีการแจ้งข้อหาเยาวชนกลุ่มนี้สักที

ที่อื่นมันทำกันสามวันเจ็ดวันก็เสร็จแล้ว
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เป็นกรณีที่ไม่รู้ตัวผู้ต้องหา

คดีรุมโทรมก็คดีนึงนะคะ
ทีนี้ล่าสุดที่สพปากน้ำปรานค่ะมีแม่ผู้เสียหาย
ซึ่งผู้เสียหายคราวนี้เป็นผู้ชายอายุสิบแปดปี
มาร้องเรียนเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่คดีข่มขืนนะ

คือกลุ่มผู้ต้องหาที่เกาะเหตุรุมโทรม

เออมารุมทำร้ายร่างกายลูกของเขา
แม่ก็เลยไปหาพนักงานสอบสวนติดตามความคืบหน้าคดีเหมือนกัน
คือกลุ่มของผู้ต้องหาก็คือกลุ่มของนายโอ

เข้าไปหาเรื่องแล้วก็รุมทำร้ายลูกแม่
ใช้ทั้งขวดเบียร์ใช้ทั้งท่อนเหล็กตีศีรษะจนบาดเจ็บ

หัวลูกและเพื่อนลูกจนบาดเจ็บเย็บกว่าสิบเข็ม
กลุ่มของลูกชายกับผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย
แล้วก็เนี่ยผ่านมาก็ครึ่งเดือนแล้วนะคดีก็ยังไม่คืบหน้า
ทีนี้ถามถึงประวัติของนายโอ เนี่ยนายโอคนเนี้ย โชคโชนชะโชคโชนมาก
เคยถูกดำเนินคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายมาแล้ว
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกจากสถานพินิษมาได้เดือนกว่าเอง
แล้วมาก่อเหตุซ้ำอีกทั้งทำร้ายร่างกายทั้งข่มขืน